ชมเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่านะคะมาสำรวจกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะรวมไปถึงวันนี้
ใครดวงดีเป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันบ้าง
หรือว่าจะมีดาราคนเดิมที่ครองแชมป์เหมือนเดิม
เอาล่ะค่ะอย่ารอช้าออกสตาร์ทแบบนอนสต๊อปเลยค่ะ
คนแรกเมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วใช่ไหมคะคุณแม่ของดิฉัน
งวดนี้นะคะมงลงดวงเฮงที่สุดนะคะแม่สุนารีราชศรีมาของเราค่ะ
แม่เหมาเกือบทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย กว่าใบเมื่อวานนำเสนอไปแล้วแม่หัวเราะเอิกอักนะคะ
หมดไปแสนกว่าบาทปรากฏว่าสี่โมงเย็นปุ๊บนะคะ
มีรางวัลใหญ่ติดมาด้วยค่ะคุณผู้ชมพอประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นแหละค่ะ
ฉันกรี๊ดเลยนี่นะคะถ่ายรายการอยู่กับแม่ฮายอภพรแล้วก็พี่เอชายาค่ะ
เฮลั่นสนั่นห้องไปเลยสิคะแม่สู่กวาดรางวัลไปทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม
รางวัลที่สาม ห้าใบด้วยกันรับทรัพย์ไปแล้วทั้งหมดนะคะ
แสนบาทนี่ไปดูอาการของเศรษฐีหน้าใหม่กันหน่อยค่ะ

ไอตัวห้าใบมันมีแค่เลขนี้ นอกนั้นมันจะเป็นสองใบสาม
รางวัลที่สามเจ๊ วันที่สาม ใบละแปดหมื่น ใช่

ยี่สิบ รางวัลที่สาม แปดแปดแปดห้าสี่
สู่ฝันว่าช้างมาขี้ที่บ้าน ใช่
ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะคืออันนี้เป็นความเชื่อเนาะถ้ามีมูลหรือมีอะไรมาที่บ้าน

ฉันชอบการคำนวณว่าเราจะได้รางวัลเท่าไหร่

คูณกันไปคูณกันมาแหมเดี๋ยวจะขาดทุนซะเปล่านะคะ
คุณผู้ชมส่วนคนนี้นะคะก็ปังไม่หยุดฉุดไม่ไหวเช่นเดียวกันค่ะ
พี่มัมลาโคนิคนะคะปังไม่ไหวมงลงค่ะแม่
ดวงเฮงแบบนอนสต๊อปคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าถูกลอตเตอรี่ไปทั้งหมด

สิบสามงวดสร้างสถิติแบบนี้ไปเลยนะคะ
เมื่อวานนี้พี่มัมโพสต์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดใบจ้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวอีกหนึ่งใบค่ะ
รับค่าขนมไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
โอ้โห ก็กรุบกริบนะแม่
ใช่ปังมากมาต่อกันที่สองครอบครัวคนดังนะคะ

บ้านแรกนะคะเจ้าเก่าขาประจำค่ะ
แม่อ๋อมสกาวใจได้เฮอีกครั้งนะคะ

แม่อ๋อมของเรานะคะก็ฟาดไปสองตัวสามใบได้ไป หกพัน บาทค่ะ
เช่นเดียวกับบ้านของคุณพ่อฝาแฝดนะคะ

ทีน้องทีถูกต้องนะคะ
ลูกชายสุดน่ารักน้องพีแฝดคนน้องเนี่ยแหละค่ะ
หยิบลอตเตอรี่ให้เนี่ยโชว์แบบนี้เลยคุณผู้ชม
จากหน้าสารเจ้าแม่ทัพทิมปรากฏว่าถูกจริงค่ะ
รางวัลเลขท้ายสองตัวห้าใบไปเลย

งวดนี้มามิก็เชิดหน่อยละจ้า

เขาบอกว่าเด็กเนี่ยเป็นจิตบริสุทธิ์ไง
อาจจะมีโชคมีลาบต้องลองให้น้องหนูเนี่ยลองหยิบกันดูนะคะ
ก็เผื่อว่างวดหน้าถัดไปเด็กที่ไหนหยิบให้ก็มาบอกเราบ้าง
ก็รอหลานยายพลอยนี่แหละ